เรื่องของความเชื่อนะคะก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะ
เพราะว่าบางคนเขามีความเชื่อเกี่ยวกับการขอโชคขอลาบ
เขาก็จะไปสถานที่ที่เขาร่ำลือกันว่าศักดิ์สิทธิ์
ไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ
ที่บริเวณลานพระพิคเนธนะคะ
ภายในปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมมีพิธีไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำปางช้าง
ทั้งพระพิคเนธทั้งเท้ามหาพรมแล้วก็สารช้างนะคะ
ซึ่งก็จะมีโซ่คล้องช้างที่ปลดจากช้างเจ็ดสิบแปดเชือก

ด้านนักท่องเที่ยวค่ะก็พากันเดินทางมานะ
มากราบไหว้มาขอโชคขอลาบกันที่บริเวณศาลช้าง

แล้วนอกจากนั้นก็ยังมาส่องหาขันน้ำมนต์ค่ะ
ต้องเดินหาก่อนขันน้ำมนต์อยู่ไหน มาดูดูซิอ้าวครับ
เผื่อว่าจะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคในงวดต่อไปไง
ซึ่งจริงเขาบอกที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยมีคนโชคดี
เคยมีคนสมหวังดั่งใจกันไปไม่น้อย
แต่ก็ย้ำนะว่าไม่ใช่ทุกคนที่สมหวังนะฮะ

รวมไปถึงแผงลอตเตอรี่ที่ขายอยู่ตามเนี่ยค่ะก็มีเหมือนกัน

บรรยากาศบริเวณอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คึกคักแน่นอนแหละใกล้วันเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคแบบนี้
ประชาชนก็แวะเวียนไปไปขอโชคขอลาบกัน
บางคนก็ไปแก้บนพ่อปู่ฤษีพรหมเมษและกุมารเจ้าสัวเฮง
แน่นทั้งวันเลยคุณผู้ชมที่วัดเนี่ยค่ะ
ด้านนายฐานุพงศักดิ์ธนาวัฒน์หรือเฮงเชิญยิ้ม
เฮงเชิญยิ้มเนี่ยเป็นลูกชายของพ่อโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม
แล้วพ่อโป๊งเหน่งเขาเป็นสิทธิ์ที่วัดนี้เนี่ย

เขาก็แวะไปขอพรพ่อปู่ฤษี
โทรไปถามว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
แล้วก็มีการไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบกับเทพทันใจด้วยนะคะ
พาคุณแม่ไปด้วยเห็นไหมนี่คุณแม่เขานะ
สวัสดีครับคุณแม่ ใช่วันแม่เนาะ

ถุงเงินในฝ่ามือเพื่อเป็นการเสริมโชคเสริมลาบด้วยนะจ๊ะ
จากนั้นก็พากันไปดูอ่างน้ำมนต์

ฟังเสียงเฮงเองค่ะ เลขไหนจับกันใกล้กันเอาเลขนั้นไป

วันแม่ใครไม่รู้จะพาคุณแม่ไปไหน

ไหว้พระทำบุญเป็นสิริมงคลกันนะคะ